ร้องได้ให้ล้าน

ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
จะเดินตามฝัน

ด้วยแรงที่มี

อย่าราอย่าร้างไมตรี
เป็นคู่ชีวิ
ในยามที่มีวันนั้น จบไปแล้วนะครับเพลงที่สี่นะครับเพลงที่มีมูล
หมื่นบาท ร้องไปแล้วร้องได้ไพร้อ

แล้วก็เป็นพิธีกรใหญ่
ผู้ใหญ่บ้านด้วย น่าจะไม่พลาด เอาละ ครับ เพราะ
เขาเคยปั้นผมมาก่อน
อ๋อเป็นคนชักนำเข้าวงการเหรอครับ

ก็อยู่ที่เขา โอ้โห สนุกสนุก อะนะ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

นี้ค่ะ พวกเขาทั้งสามคนค่ะ พี่ปีชา พี่กบ พี่แซน รับแล้วหกหมื่น
จากเพลงของคุณก๊อตจักรพันธ์อาบคอนบุรีต้องมีสักวันนะครับ ก็เป็นเพลงที่ภัยร้ออีกเพลงหนึ่งนะครับ
อยากจะบอกคุณผู้ฟังทางบ้านครับวันนี้ดีใจนะครับที่ได้มาร่วมรายการนี้แล้วก็เหมือนกับเพลงต้องมีสักวันก็มีวันนี้จริงๆครับผมครับผมครับ
ตอนนี้ได้ไปแล้วหกหมื่นถ้าเกิดแบ่งกันก็ได้นะคนละสองหมื่นแล้วตอนนี้สองหมื่นเอาไปรักษาเบาหวานได้หรือยังปรีชา พอไหมพอไหม เอ ผม
ผมคิดว่าน่าจะครับ น่าจะนะ
ปีชาสมมุติว่าตอนนี้ได้ตังค์แล้วอยากกินอะไรสุด
เรื่องกินนี้ผม ไม่เท่าไหร่แต่ว่า ไม่ จริงหรือเปล่าไม่เท่าไหร่เนี่ย
ไม่ครับผมจะเฉลยว่าเรื่องเครื่องดนตรีนี่คือเรื่องใหญ่ของผม
เครื่องดนตรีสำคัญ ไอ้เครื่องดนตรีเนี่ยเข้าใจว่าอยากได้แต่เอาเรื่องอยากกินก่อน สมมติว่าปิ้งมาตอนนี้อยากกินอะไรมากสุด กิน
เอาที่มีความสุขเลยกินแบบว่าแล้วมีความสุข
หมูสะเต๊ะหมู คั่วแฮมครับ

หมูคั่วแห้งแล้วพี่กบอะคะถ้านึกจะอยากทานอะไรสักอย่างหนึ่งอยากทานอะไร
จะกินหูฉลามสักหม้อสองหม้อครับผม นี่

ยังไม่เคยเลยอยากจะลองดูซิว่าอร่อยยังไงนะ
พี่แซนตอนนี้เพื่อนนะพี่ปีชาอยากทานคั่วแห้ง

ถ้าวันนี้คนที่ดูเราอยู่ทางบ้านกำลังเศร้า

อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะครับด้วยการหันมาฟังเพลง
ฟังเพลงที่ อารมณ์ไม่ประชดกับชีวิตตัวเองครับผมครับ
ฟังเพลงที่มีจังหวะสนุกแล้วจะทำให้ชีวิตของเรา มีชีวิตชีวาแล้วก็สดใสขึ้นครับผมครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมทั้งสามท่านนะคะ
จากไม่อยากให้เศร้าแล้วยังใช้ดนตรีบำบัดและส่งความสุขไปถึงที่บ้านคุณผู้ชมค่ะ

เรามาสู้กันต่อเลยไหมคะ ครับตอนนี้
เงินมากขึ้นเรื่อยนะครับจะหนีจากหลักหมื่นแล้วนะครับจะไปหลักแสนแล้ว
แค่เพลงเดียวมาถึงเพลงที่ห้าครับ เพลงนี้ แปดหมื่น บาทแล้วถ้าพร้อมแล้ว
เรามาฟังอินโทรเพลงที่ห้ากันเลย
ฟังอินโทรแล้วค่ะปรึกษากันเลยค่ะพี่กบขาว่าเพลงนี้ใครจะเป็นคนร้อง
ร้องไหวแค่ไหนแต่อย่าลืมนะคะถ้ารู้สึกไม่ถนัดนะคะ
ให้ใช้ตัวช่วยนะคะพี่กบ
ลองคุยกันดูค่ะพี่แซนคุยกับพี่กบเลยค่ะ
กบ คิดว่าใครร้องกับกบอะ โอเค ไอ้ล็อกไอ้ล็อก

พี่ปีชาว่าไง ให้กบครับ

เพราะว่าพี่กบเป็นอย่างที่ผมเคยเรียนไว้
พี่กบเป็นหัวหน้าวงการใหญ่ผมก็ต้องให้พี่กบร้องสิครับ อ๋อ
อะไรที่เราร้องไม่ได้ก็ต้องให้หัวหน้าวงการใหญ่อย่างเดียวเลยเหรอ ครับ

พี่แซนว่าไงพี่แซนพี่ปีชาเขาให้พี่กบร้องนะ

พี่กบเพลงนี้ถนัดไหม

อ๋อ เอาล่ะจะได้ไม่ห่วงมั่นใจนะคะว่า
ร้องถูกทุกคำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ พี่กบถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเรามีตัวช่วยนะพี่กบอย่าลืม แต่ถ้าพี่กบมั่นใจว่าจะร้องถูกทุกคำโดยที่ไม่ผิดก็ ครับ
ช่วยเอาไว้ก่อนได้แต่ถ้ารู้สึกลังเลนะรู้สึกแบบเอ๊ะมันก็นานแล้วไม่ค่อยได้ร้อง
ว่ายังไงให้ทบทวนดูให้ดี คิดดูค่ะพี่กบในฐานะหัวหน้าวงและผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านนะครับ แต่ตอนนี้ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่ห้า
มูลค่าแปดหมื่นบาทคุณกบครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้หรือหยุด สู้นะครับ สู้ครับ
ตัวช่วยของเรานะครับมีทั้งหมดหกแผ่นป้าย
มีมากมายต่างนานามีตั้งแต่ดีที่สุดคือข้ามเพลงนี้ไปเลย
ถ้าเปิดเจอไม่ต้องร้องเลยรับเงินไปเลยนะครับในเพลงนั้นนะครับ
เพลงนี้ใช้หรือไม่ใช้ครับ
คุณกบใช้หรือไม่ใช้ครับ

พี่กบขอให้ร้องให้ได้ถูกทุกคำค่ะพี่กบ

มาถึงเพลงที่ห้าครับ
เพลงนี้มีมูลค่าแปดหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้า
เพลงมาครับ
พี่แสนดีใจได้รับจดหมายจากไปรษณีย์
จ้าหน้าซองคือพี่สอดส่องสีนี่ไม่ใช่ใคร
พี่จำแน่นอนว่าบังอ้อนส่งถึงพี่ชาย
เปิดอ่านดูข้างในตายตายจดหมายผิดซอง

ความจดหมายน้องเขียนบรรยายถึงชายคนอื่น
บอกว่าทนขมเขินพี่คลำ
พี่กลืนน้ำตาไหลนอง
เจ้าใช้ถ้อยคำ
ที่ว่าล้ำจำนวนร้อยกรอน
พี่อ่านแล้วพับใส่ซองน้องมีผู้จองหลายคน
น้องมีผู้จองหลายคน
สองนั้นเป็นของพี่
ของพี่แต่จดหมายนี้ที่เป็นของใคร
บอกพี่หน่อยได้ไหมเธอเขียนถึงใครกันนะชอบคน
ได้อ่านสำนวนจะจารู้ไหมน้ำตาของพี่จะหล่น
ยิ่งอ่านยิ่งช้ำสุดทนโถคนละไม่น่าหลายใจ
พี่แสนอาลัยรีบตอบจดหมายส่งให้น้องคืน
หากแม้นเจ้ามีชายอื่นเจ้าอย่ามาฝืนบอกรักพี่ชาย
ให้น้องโชคดีต่อแต่นี้จะไม่รักใคร
พี่ถึงนอนร้องไห้เสียใจเพราะจดหมายผิดซอง
ช้ำใจเพราะจดหมายผิดซอง